ทำให้ชนะหนึ่งศูนย์นะครับ
เป็นการยิงเข้ากรอบครั้งเดียวของเมืองทองด้วยนะครับแล้วก็ได้ประตู
ส่วนดาวสันโวสูงสุดในปีนี้ของไทยลีกก็คือ

ส่วนแชมป์เก่าอย่างเชียงรายยูเนเต็ดนั้นจบที่สี่นะครับ
เนี่ยนครราชศรีมานะครับสิบ
พีทีประจวบ สิบเอ็ด โปลิสเทโร สิบสอง ชลบุรี สิบสาม สุพรรณบุรี
แล้วก็สามทีมตกชั้นนะครับย้ำอีกครั้งในสุโขทัยตราดแล้วก็ระยองครับ